แรงงานไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง

ที่นับวันมีแต่ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อย

และเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร
วันนี้นะครับคุณทัศนัยโค้ทองและอาจารย์สมเกียรติ
ตั้งกิจวนิชมีคำตอบมาฝาก
ติดตามได้ในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ
สวัสดีครับมาพบกับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาพูดกันที่เรื่อง

ต้องบอกว่าวันนี้ปัญหาของแรงงานไทยค่อนข้างน่าเป็นห่วง
เพราะแรงงานไทยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
สถานการณ์ของแรงงานไทยตอนนี้เราอยู่จุดไหนครับอาจารย์ครับ
ครับอยู่ในจุดที่ผู้ประกอบการทุกคนนะครับ

และถ้ามาดูตัวเลขกันนะครับ เราจะพบว่า
ปีที่ผ่านมานะครับแรงงานไทยลดลงไปถึง สามแสน คนเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่บ่นกันนะครับ
ครับแล้วการที่แรงงานไทยนะครับมีลดลงนะครับ
สาเหตุไม่ใช่อะไรครับ ถ้าดูกราฟนี้จะเข้าใจเลยนะครับ
เราจะเห็นว่าประชากรไทยโดยรวมนะครับเส้นสีเหลืองนี้
ก็กำลังจะลดลงด้วยนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับ
ในอีก หก ปีข้างหน้า ไปถึง หกสิบแปด ล้านคน ครับ
หลังจากนั้นจะลดลงนะครับและเมื่อประชากรจะลดลงนะครับ
เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่แรงงานนะครับ
แสดงด้วยเส้นสีดำนี้นะครับ จะต้องลดลงไปด้วยนะครับ ครับ

ครับ ครับและเมื่อแรงงานลดลงนะครับสิ่งที่จะตามมาเลยนะครับ
ก็คือเราจะต้องใช้แรงงานต่างด้าวเพิ่มขึ้นนะครับ
ดูรูปนี้นะครับเมื่อแรงงานไทยไม่มีให้ใช้นะครับ
เราก็ต้องใช้แรงงานต่างด้าวเพิ่มขึ้นนะครับ
แรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับ
ครับ อืม ครับก็จะเป็นแรงงานทักษะต่ำด้วยนะครับ
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่แรงงานของไทยลดลงอย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นจากอะไร
ถ้าเกิดเราพูดในแง่ของแรงงานไทยลดลงมีปัญหาหรือไม่
เพราะไทยเองก็เพิ่งพาแรงงานต่างด้าวมากพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับและการพึ่งพาแรงงานต่างด้าวนะครับ
ก็จะเป็นปัญหาครับ เพราะว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะกลับประเทศไปก็ได้นะครับ ครับ
การที่แรงงานไทยนะครับลดลงนะครับสาเหตุเป็นปรากฏการณ์ของประเทศไทยนะครับ
เรากำลังเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าสังคมสูงอายุครับ
ในเวลาอีกไม่นานนะครับอีกใน สามสิบ ปีนะครับ
เราจะมีผู้สูงอายุถึง ยี่สิบสาม ล้านคนนะครับ
ซึ่งถือว่าสังคมไทยจะเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์เลยนะครับ
เรามีทางอื่นในการแก้ปัญหาเรื่องของแรงงานไหมครับ

ก็ต้องเอาเครื่องจักรเอาหุ่นยนต์มาใช้นะครับ

ประเทศไทยนะครับก็นำเข้าหุ่นยนต์พอสมควรนะครับ
ดูรูปธงธงชาติไทยนะครับ
มีตัวเลข สามร้อยสาม นั่นก็คือครับ
เราเอาเข้าหุ่นยนต์ สามร้อยสาม ตัวต่อประชากรไทย หนึ่ง ล้านคนครับ
เทียบแล้วยังสูงกว่าของจีนนะครับ
แต่ว่ายังต่ำกว่าของหลายประเทศนะครับ
ของญี่ปุ่น เกาหลีใต้และก็ไต้หวันครับ อืม
เราต่ำกว่าเขา ห้า เท่า สิบ เท่าเลยนะครับ ในเรื่องของการใช้หุ่นยนต์ครับ ครับครับ
อาจารย์ครับทำอย่างไรเพื่อให้เรามีแรงงานที่เก่ง
แล้วก็เพียงพอในการขับเคลื่อเศรษฐกิจของประเทศต่อไป

ครับที่สำคัญเลยนะครับถ้าเรามีแรงงานลดลงนะครับ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเพิ่มประสิทธิภาพแรงงาน
นั่นก็คือคนไทยทุกวันนี้จะต้องทำงานให้เก่งขึ้นนะครับ

อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คืออย่างที่พูดกันเมื่อสักครู่ครับ
ต้องเอาเครื่องจักรเอาหุ่นยนต์มาใช้เพิ่มมากขึ้นครับ
จึงจะทำให้มีแรงงานพอใช้กันนะครับ
ครับนี่คือเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

ผมและอาจารย์สมเกียจลาไปก่อนสวัสดีครับ